หลังจากประกาศแยกทางกับภรรยานะคะ

หายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่
สำหรับอดีตนักร้องชื่อดังอ่ำอมริน
ยังมีข่าวทิ้งท้ายด้วยว่าได้เลิกรากับอดีตภรรยาจอยอัจฉริยา

ท่ามกลางความตกใจของหลายๆคนที่ทราบข่าว
ล่าสุดอดีตนักร้องหนุ่มก็ตัดสินใจออกสื่ออีกครั้ง
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ว่า สอง ปีที่ผ่านมาที่ตัดสินใจแยกทางกับอดีตภรรยา
ทำให้มีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวต่างในชีวิตมากขึ้น
และยังเข้าใจถึงความรักความผูกพันที่มีต่อครอบครัว
โดยเฉพาะน้องแอลลี่ลูกสาวสุดที่รัก
ก่อนจะเผยว่าถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า

ก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง
และเชื่อว่าจะไม่สร้างปมปัญหาให้กับลูกสาวค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวอยู่
ยังมีแม่จอยยังมีพ่ออ่ำยังมีแอลลี่อยู่

ถึงแม้ว่าสถานภาพจะแตกต่างจากเดิม
สุดท้ายเรายังมีความเข้าใจแล้วก็มีความเห็นใจ
แล้วก็ยังมีความรักให้กันอย่างมากกว่า
ตอนที่ เราอยู่ด้วยกันซะอีกอะไรอย่างนี้ครับ

พอเข้าใจแล้วเราจะทำอะไรต่อไป
ทำเรื่องราวอะไรให้มันดีให้เขาสบายใจกัน
มีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรก็คอยช่วยเหลือดูแลกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ยังทำหน้าที่ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องเอลลี่

โดยเฉพาะคุณจอยนี่ก็เป็นคุณแม่ที่ดีมาก

แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นครอบครัวมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีตลอดไปจากนี้ทุกวันเลยครับผม
อบอุ่นถึงแม้ว่าจะห่างกันถึงว่า
คือวันไหนถ้าเกิดเขารู้สึกห่างกันเนี่ย

คุณจอยครับโอ้ยจอยพี่ดูคิดถึงแอลลี่จังเลย

คือหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับในการที่
ความเป็นครอบครัวของเราที่จะต้องเจอกัน

เขาเขาเขาได้มีชีวิต

คิดถึงเมื่อไหร่ก็กลับมาหากันได้